เต๋าภูสินกันบ้างนะคะนักร้องลูกทุ่งเลือดอีสานคนนี้

จะไม่โด่งดังแบบเปรี้ยงป้างหรือว่าก้าวกระโดด
แต่ว่าผลงานของเขาเนี่ยมีมาให้ติดตามกันตล่ อดตลอดใช
ว่าจะเป็นผลงานเพลงรวมไปถึงผลงานละครด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่ารักน้อยแต่รักผมนานนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปลื้มกับผลงานทุกชิ้นที่มีโอกาสได้ทำค่ะ
แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าตัวจะไม่มีชิ้นงานที่เป็นกระแสหวือหวา
แต่หนุ่มเต๋าบอกเลยว่าสำหรับตัวเขาการก้าวไปทีละนิด
แต่มั่นคงในระยะยาวเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าค่ะ
คือผมผมจะถือคติกับตัวเองว่าผมไม่อยากดังมากไม่อยากดังมากไม่อยากเป็นซุปเปอร์สตาร์
แต่ว่าขอแค่มีงานตลอดขอให้มีแฟนเพลงเมตตาเราอยู่แบบนี้ตลอด
ผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขแล้วที่ได้รับใช้พี่น้องแฟนเพลง
ก็เหมือนคนขึ้นบันไดครับพี่คือเราก็ค่อยขึ้นค่อยก้าวอย่างอย่าง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ลูกด้วย
ใช่ครับที่ได้ทำให้ครอบครัวได้อยู่สบาย
งานมาเรื่อยแบบนี้แต่เงินก้อนเงินเก็บหนุ่มคนนี้มีไม่น้อยนะคะ
ถึงขนาดทุบบ้านเก่าสร้างบ้านใหม่ให้กับครอบครัวที่ต่างจังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะ

ก็พอมีเลี้ยงดูตัวเองบ้างครับเลี้ยงดูครอบครัวได้บ้าง

ต้องบอกว่าบ้านผมก็อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ

แล้วก็เขาก็อยู่มาตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีก

แต่พอผมได้เข้ามาอยู่ในวงการ
แล้วพอได้ลืมตาอ้าปากได้
พอได้มีทุนทรัพย์หาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว
แล้วก็ได้ขยับขยายขยับขยายเพื่อความอยู่สบายบ้าง
ขยับขยายไว้รอใครหรือเปล่าไว้รอสะพ้ายหรือเปล่า
ไม่คือตอนนี้เนี่ยกำลังช่วงเมคมันนี่กรอบโกย
ก็พอมีเก็บบ้างก็เลยให้ทุ่มเทให้กับครอบครัวก่อนไ

ว่าเงินที่เก็บอยู่เนี่ยแน่นนะคะ
คุณผู้ชมถึงกับสร้างบ้านเนี่ยแสดงว่ามีอยู่ไม่น้อย